คุณผู้ชมคะข่าวนี้นี่ฝังทั้งเป็นเลยนะคนงานเขาจะไปวางสายไฟ
แล้วเขาขุดดินเอาไว้ใช่ไหมแล้วเนี่ยมันลึกประมาณสองเมตรนะ
ตอนที่ลงไปสำรวจก่อนปรากฏว่าดินมันถล่มมาทับ
ร่องมันกว้างนี่ ใช่ค่ะเป็นร่องแบบนี้
แล้วกว่าจะช่วยเหลือกันขึ้นมาได้ปรากฏหัวใจหยุดเต้น โอ้
ทำยังไงอะปั๊มหัวใจกันใหญ่เลยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะ
เมื่อวานนี้ตอนสักประมาณบ่ายสามนะจุดตรงนี้อยู่หน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ที่อำเภอบ้านไผ่ค่ะเขาขุดดินลึกที่แบบเป็นร่องร่องนี่
นี่ตอนที่กำลังไปช่วยนะ ตอนแรกอะไอ้ที่ขุดดินตรงนี้
เขาจะวางเหมือนกับสายไฟลงใต้ดินไงปรากฏว่ามันเกิดเหตุไม่คาดฝัน
คนงานก็กำลังทำงานอยู่ค่ะในใหม่เดชขุนทศอายุห้าสิบปีเนี่ย
กำลังทำงานอยู่กับหลุมตรงนี้ขุดเอาไว้ขุดเอาไว้
มันลึกสักสองเมตรกว่าได้แล้วพอในใหม่ลงไปนะ
ดินมันถล่มมาทับอะใช้เวลาอยู่นี่เป็นสิบนาทีนี่นี่
เอาตัวขึ้นมาได้แล้วค่ะ ตอนนั้นในใหม่หยุดหายใจไปแล้วนะ
ปั๊มปั๊มปั๊มอยู่นั่นน่ะตอนกู้ภัยมาสิบห้านาทีอะ
ชีพจรกลับมาค่ะ คือตอนนั้นทุกคนนี่แบบโอ้โห โอ้
เพื่อนร่วมงานในใหม่นี่โอ้โล่งเลยคุณผู้ชม
แล้วก็รีบนำตัวในใหม่ส่งโรงพยาบาลที่อำเภอบ้านไผ่
ทีนี้อาการสาหัสมากโรงพยาบาลบ้านไผ่ก็ต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลขอนแก่น
ครับ เอาเราไปถามคนงานที่เห็นเหตุการณ์หน่อยนึงละกันค่ะ
ก็ทำงานกันอยู่สิบกว่าคนไงขุดดินวางท่อสายไฟ
ซึ่งตอนนั้นในใหม่ลงไปตรวจดูสภาพดินที่ขุดแล้วด้านล่าง
กับเพื่อนร่วมงานแต่พอดินถล่มมาเนี่ยเพื่อนร่วมงานไม่โดนนะ
ในใหม่โดนคนเดียวตรงร่องแบบนี้
คนงานคนอื่นต้องช่วยกันนำร่างในใหม่ขึ้นมาแล้วก็เรียกกู้ภัย
ถามว่าเพราะอะไรดินมันถึงถล่มแบบนี้
น่าจะฝนตกลงมาแล้วดินตรงนั้นดูสิเ ห็นไหมมันมีความ แฉะ อ๋อ เออมันจะมี น้ำหน่อยนะ
ใช่เป็นดินอุ้มน้ำน้ำแล้วดินก็เลยอ่อนตัว
ทีนี้เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่เรียกวิศวกรคุมงานมาสอบสวนต่อนะคะ